ทีนี้มาดูเรื่องของการต่อสัญญากันบ้างค่ะ
ต่อสัญญาสำหรับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยส่วนกลาง

แล้วก็การคัดเลือกผู้ค้ารายใหม่นะคะ
ที่จะมีการทำสัญญาขึ้นอีกสองวันค่ะ

ก็จะต้องมีการทำความเข้าใจกับทางด้านที่เจ้าหน้าที่

ส่วนจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามจากรายงานเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่จังหวัดและคลังจังหวัดทั่วประเทศ
เข้ารับฟังหลักเกณฑ์เพิ่มเติมในการต่อสัญญา

เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำสัญญา

และวิธีการชำระเงินค่าสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ

อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและไม่เกิน แปดสิบ ปีบริบูรณ์
และหากอายุ เจ็ดสิบ ปีก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์
เพื่อแสดงว่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์

ไม่เป็นลูกจ้างของสำนักงานสลาก
ไม่เป็นข้าราชการพระภิกษุสงฆ์
และในกรณีที่ใช้สิทธิ์ของผู้พิการนะคะ
ผู้ดูแลสามารถจำหน่ายแทนได้ค่ะ

หรือไม่ดำเนินการในกรอบเวลาที่กำหนด

ก็จะมีเก้าอี้ว่างสำหรับรายใหม่
ซึ่งสามารถยื่นเรื่องเข้าบัญชีสำรอง

โดยบัญชีสำรองนี้มีอายุ สอง ปี
สำหรับรอบนี้สำนักงานสลากได้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบ
โดยผู้ที่จะเข้ามาทำสัญญาก็จะได้รับบัตรประจำตัวผู้แทนจำหน่าย
ที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
ที่ตัวบัตรก็จะมีบาร์โค้ดระบุสถานที่จำหน่าย
ที่ระบุไว้ในสัญญาตั้งแต่แรกเริ่ม
ระบุหมายเลขลอตเตอรี่ที่ได้รับการจัดสรรในแต่ละงวดค่ะ
นอกจากนี้ยังปรับเงื่อนไขในโครงการสั่งซื้อสั่งจอง
โดยลดจำนวนวันสั่งซื้อสั่งจองเหลือเพียงสองวันด้วย
ส่วนของผู้ที่มาทำรายการกับเราที่ซื้อจองเนี่ย มีประมาณ แปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นแปด ที่โอนเงินเข้ามาตามหลักเกณฑ์ จองได้ หกหมื่น กว่า นะครับคนจองไม่ได้มีแค่ประมาณ สองหมื่น หมื่นกว่าๆเกือบสองหมื่นเท่านั้นเอง นะซื้อหรือจองไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ได้ สลาก นะครับ
คนที่ต้องการค้าสลากได้สลาก
ขณะนี้เราให้ทั้งคนที่ต้องการค้าไปแล้ว
ครับเราช่วยคราวนี้เราก็ต้องมาช่วยกันดูแล ประชาชนผู้เสี่ยงโชค
ผู้ที่เป็นลูกค้าตัวจริงของเรา นะครับให้เขาได้รับความเป็นธรรม
กำหนดวันทำสัญญาคือวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ในประเภทรายย่อยและส่วนกลางสำหรับผู้ค้า สามหมื่นหกพัน ราย
จำนวน สองแสนหกหมื่นหกพัน เล่ม
ในกลุ่มองค์กรสมาคมมูลนิธิ เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศ
คือในวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายนค่ะ
โดยรอบสัญญาใหม่ก็จะเริ่มในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน
ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนที่จะต่อสัญญาในรอบถัดไป
ที่จะช่วยให้การทำงานระหว่างสำนักงานตัวแทนจำหน่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ติดต่อสื่อสารข้อมูลต่างๆได้ง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน